เมื่อวันศุกร์เราเสนอข่าวว่ามีวัดวัดหนึ่งที่นนทบุรีนี่แหละผมจำได้
ที่มีคุณผู้ชมทำบุญไปด้วยถึงขนาดที่ว่าคือยอดสะสมของการเผาศพเนี่ย
มันทะลุหนึ่งร้อยคนไปแล้วต้องเอาพัดลมตัวใหญ่มาเป่ามาเป่าเตามาเป่าเมน
คือไม่ให้มันร้อนแต่ปรากฏว่านี่ก็ที่จังหวัดนนทบุรีเหมือนกัน
ที่เป็นวัดแคร์นอกแต่อันนี้ไม่ทันแล้วครับไม่ทันเปล่าแล้วฮะ
เมนพังฮะ เผาศพโควิด สิบเก้า จนเมนพังต้องหยุดรับเผาศพชั่วคราวแล้วนะฮะ
ช่วงสายของวันนี้ครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครนนทบุรีนะครับ
นำรถน้ำแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับเข้าฉีดสกัดไฟที่กำลังลุกไหม้
เมนเผาศพที่วัดแคนอกถนนนนทบุรีหนึ่งอำเภอเมืองนนทบุรีครับ
มีพระมีเนรมีเด็กวัดช่วยกันใช้สายยางนะครับฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้
หลังคาเมนเผาศพแต่ก็ไม่สามารถดับได้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงนะครับ
ใช้น้ำฉีดอยู่ประมาณสิบห้านาทีคราวนี้เอาอยู่นะฮะ
พระมหาสุรศักดิ์สุระศักโกท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสเล่าบอกว่า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีศพผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สองรายนะครับ สองศพเข้ามาให้ทางวัดเนี่ยเผาให้
ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเผาศพอยู่ครับมันเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาบนหลังคาเมนเลย
ตรงบริเวณเตาเผาคาดว่าสาเหตุมาจากการเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดต่อเนื่องนะฮะ
ทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงตีสองนะครับโดยไม่มีการพักเตาทำให้ความร้อนเนี่ย
สะสมจนเกิดไฟลุกไหม้ประกอบกับหลังคาเมนที่สร้างมาหลายสิบปีนะครับ
ซึ่งโครงสร้างหลังคาเนี่ยทำจากไม้แหมพอทำจากไม้มันเป็นเชื้อไฟอย่างดีสิครับ
ในแต่ละวันเนี่ย ศพมาเข้าแถวรอ วันละห้าถึงหกศพ
เราจะต้องจัดการเผาให้หมด เจ้าหน้าที่ เผาสับปะเลอเนี่ย
จะต้องใช้เวลาในการเผาเปิดเครื่องตั้งแต่ เช้าเจ็ดโมงเช้ายันตีสองทุกวัน
ปรากฏว่าวันนี้เป็นศพที่ สี่สิบสี่ ของเดือนนี้นะ สี่สิบสี่ ศพ
แล้วก็ปรากฏว่ารับไม่ไหวไฟไหม้
ท่านพระมหาสุรศักดิ์เนี่ยท่านยังบอกต่อนะบอกว่าตั้งแต่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า มาเนี่ย
วัดรับเผาศพผู้ติดเชื้อโดยไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดนะครับ
เพราะว่าเห็นว่าเขาเนี่ยต้องสูญเสียคนที่รักอยู่แล้วนะครับ
แค่นี้ก็เศร้าพออยู่แล้วจะไปเรียกเก็บเงินก็เหมือนจะไปซ้ำเติมเขา
แต่ขณะนี้ทางวัดมีความจำเป็นต้องหยุดรับเผาศพทุกกรณีก่อน
เพื่อรีบปรับปรุงซ่อมแซมให้เมนมันกลับมาใช้งานได้
ทางวัดยืนยันว่านะฮะยังคงรับศพผู้ติดเชื้อมาเผาที่วัด
เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนต่อไป
นี่ก็คงเป็นอีกวัดหนึ่งนะฮะที่ต้องการความช่วยเหลือจากประชาชนเหมือนกัน
นี่เราอยู่ในยุคที่แบบว่าทางวัดต้องออกมาร้องขอแล้วนะคะว่าไม่ไหวจริงนะคะ
เมนเนี่ยเผาศพจนรับไม่ไหวแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งดิฉันคิดว่า
คนที่อยู่ใกล้ชิดกับศพผู้ป่วยโควิดเนี่ยก็คือสับปะเรอค่ะ
คนนี้น่าจะต้องได้รับการดูแลให้ฉีดวัคซีนหรือมีการป้องกันอย่างดีด้วยนะคะ
เพราะว่าเขารู้ทั้งรู้เลยนะคะว่าศพที่เขาทำพิธีนั้นคือติดเชื้อโควิดแต่เขาต้องทำงาน
คนอื่นอยู่ไกลสับปะเลออยู่ใกล้ที่สุด
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นช่วยดูแลคนคนนี้ด้วยนะคะ